เนื้อหอมมากเลยไม่ใช่ดารานะแต่เป็นนักฟุตบอลนะ
เนื้อหอมทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเลย
ล่าสุดนี่มีข่าวนะคะว่าเป็นกิ๊กกักกับคุณหญิงยา
หญิงยาเนี่ยเป็นอดีตนางเอกวิกหมอชิดค่ะ
เจ้าตัวก็ได้เคลียร์สถานะหัวใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าภาพคู่กับสาวหญิงยาเนี่ยที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะ
ทั้งคู่ค่ะแค่ร่วมงานกันที่ญี่ปุ่นด้วยกันเท่านั้น
พร้อมยืนยันตอนนี้โสดสนิทจ้ะ
ไม่เป็นความจริงกันนะครับเป็นปกติฮะ

คือมีโอกาสได้เจอหรือว่ารู้จักเป็นการส่วนตัว คือเขา

สงสัยผมคงดังมากไปหน่อยไหมฮะ

ลำบากใจจริงสงสัยผมคงดังมากเลยเป็นข่าว